นาฬิกายี่สิบสี่นาทีกลับมาติดตามชมข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันนะครับ
ดูเรื่องอะไรก่อนดีคุณเอาอะไรแปลกก่อนดี
อยากเห็นของแปลกใช่ไหมรวบรวมไว้ให้
มะละกอก่อนเลยหรือว่าจะเอาต้นสาวร้อย

ฉันอยากเห็นต้น สามสิบ ที่คุณบอกเป็นพญานาค ต้น
หรือว่าต้นสาวร้อยผัวเนี่ย
เขาบอกว่างอกออกมามีลักษณะคล้ายพญานาค
แต่ถ้าคุณดูคุณเห็นเป็นอะไรอย่างไรเป็นเลขยังไง
ก็ส่งไลน์มาบอกต่อก็ได้นะ

นี่แหละครับต้นสามสิบหรือว่าต้นสาวร้อยผัว
ในที่นาของนายสุธิดุลขุนทศ
ที่ตำบลสะจราเข้อำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ลักษณะต้นงอกออกมามีความแปลกประหลาดอย่างไรนะฮะ
เดี๋ยวให้คุณสุภานีบอกกันว่าต้นมันมีความแปลกประหลาดอย่าง
อย่างนี้ต้องค่อยสังเกตดูนะคะ
ว่าต้นไม้มันงอกออกมาเป็นต้นแบน
มองดูแล้วคล้ายกับพญานาคแล้วก็เลื้อยคดเคี้ยว
ความยาวดิคุณผู้ชมสามเมตร

ชาวบ้านเห็นแบบนี้นะคะก็ไม่ช้าล่ะ
นำดอกไม้พวงมาลัยทูบเทียนน้ำหวานมากราบไหว้ขอโชคลาภ
หวังจะถูกรางวัลนะคะ
แล้วก็เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
มีร่างทรงมาทำพิธีเข้าทรงพญานาคน้อยประมาณชั่วโมงเศษ
ก็เขียนเลขเอาไว้บนกล่องและตู้รับบริจาค
ชาวบ้านก็นำไปเสี่ยงโชคกันคึกคักแล้วนะคะ
ต้นสาวร้อยผัวเป็นไม้เถาไง
เวลาเขางอกเขายื่นออกไปเขาก็จะเถายาวเลยนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นประการใด
นี่ฮะ ส่งมาบอกได้นะคะ

ที่วัดป่าบ้านดอนหันกุดจอกที่ตำบลกุดจอกเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทองพันปี
เป็นต้นตะเคียนขนาดยักษ์เลยนะคะยาวห้าเมตร
ขุดมาได้จากคลองข้างวัด
แล้วก็แน่นอนค่ะเวลาที่ขุดมาแบบนี้แล้ว
ก็จะมีน้ำแดงดอกไม้ถูบเทียน
ชุดไทยเครื่องสำอางถวายเจ้าแม่กัน
คือคนมาถึงก็ลงแป้งทาถูเฉง้อดู
อย่างมีความหวังมีอุปกรณ์มาหมุน
ให้เสี่ยงเลขด้วยนะ โอ้โหขนาดนั้นเลยฮะ
ในสคริปต์เขียนมาเลยว่าเลขอะไรแต่อ่านไม่ได้
อะ ยังมีอีกนะคะ อีกที่หนึ่งที่ราชบุรีอะ ค่ะ
ไปดูต้นมะละกอประหลาดหน่อยนะคะ
ประหลาดถึงขั้นว่ามีคนเอาผ้าแพร่มาผูกเอาไว้
นี่แหละค่ะมะละกอปกติแล้วเนี่ยเวลามันออกลูกนี่นะคะ
มันก็จะออกห้อยย้อยลงมาใช่ไหม
แต่นี่คือมันพุ่งยอดชี้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ

แล้วก็ต้นมะละกอนี้สูงเพียงแค่เก้าสิบสามเซนติเมตรเท่านั้น
ต้นสูงไม่ถึงหนึ่งเมตร
เป็นต้นเตี้ยนะซึ่งต้นมะละกอนี้อยู่ที่บ้านของนางปรานีชมพูพันธ์
บ้านเลขที่บอกหน่อยแล้วกันจะได้ไปถูกบ้าน
ถ้าใครอยากไปดูมะละกอแปลกนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลห้วยไผ่ ค่ะ
ไม่นานล่ะค่ะก็มีชาวบ้านนำทูบเทียนดอกไม้ผ้าแพร่
มาพร้อมกับการบริกรรมคาถากราบไหว้ขอโชคลาภ
ก็วิธีการขอโชคลาภก็ทำหลายวิธีนะ
บางคนก็นับใบมะละกอบ้างล่ะ
บางคนก็นับลูกบ้างละบางคนก็วัดความสูงก็แล้วแต่แม้แต่ตัวอักษรกอไก่เออก็ยังเอา
ตีเป็นเลขมงคลได้ อันนี้ก็เป็นความเชี่ยวชาญส่วนบุคคลนะ ไปดูที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับ

มาตั้งเครื่องแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
หลังจากถูกรางวัลจากการรำของนาคน้อยมาตลอด
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นมากี่งวดแล้วไม่ทราบนะครับ

จึงได้มาขอให้นาคน้อยบรำแก้บนด้วยนะครับ

ร่ายรำพร้อมกับชูนิ้วกำมือ
ให้สามารถตีเลขกันได้ถ้วนทั่วเลยนะฮะ

ให้เห็นนาคน้อยนิดเดียวเองให้เราดูแผงค้าซะเยอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ให้โชค

บรรดานักเสี่ยงโชคทุกสารทิศเนี่ย
ต่างเข้ามากราบไหว้ขอพรหลวงปู่เห็งปภาโสอายุ เก้าสิบสอง ปี
เจ้าอาวาสวัดบ้านด่านช่องจอมวัดพัฒนาธรมารามนะครับ
วัดพัฒนาธรรมารามอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
ฉายาเทพเจ้าแห่งโชคลาภของแดนดินถิ่นอีสานใต้
ก็มีผู้คนมากราบไหว้กันอย่างคึกคักไม่ขาดสายครับ

พร้อมกับเลือกซื้อหาลอตเตอรี่กันด้วย

เมื่อวันที่สิบหกกันยายนปีหกศูนย์เนี่ย
มีสาวสุรินโชคดีถูกรางวัลที่๑
เลข หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สาม รับไป สิบสอง ล้านบาท

หลายคนเลยอยากจะมีโชคลาภตามไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่เรื่องข่าวความเชื่อมา
เพราะว่าข่าวความรู้ก็มีนะ
ต้นสาวร้อยผัวหรือว่าต้นสา
หรือว่าสาวร้อยผัวรากสามสิบหรือรากสามร้อยรากเนี่ยนะฮะ

ตามหลักทางวิทยาศาสตร์แล้วต้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรหลักในเป็นกะ
ในการเป็นยาบำรุงของผู้หญิงคุณ
เขาบอกบรรเทาภาวะประจำเดือนไม่ปกติ
ปวดประจำเดือนภาวะมีบุตรยากตกขาวภาวะหมดอารมณ์ทางเพศ
หมดประจำเดือนบำรุงน้ำนมบำรุงคันและป้องกันการแท้งได้
เลยเป็นชื่อเรียกว่าต้นสาวร้อยผัว
บำรุงกำลังสตรีบำรุงสุขภาพผู้หญิง
ใช่ฮะเป็นไม้เถาไม้เลื้อยผมยังอยากรู้เองไง
ผมก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลเอานะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นภาคอีสานเขารู้จักกันในชื่อของผักชีช้าง
ภาคเหนือเรียกว่าม้าสามตอนนะฮะ
คนภาคใต้เรียกว่าผักหนาม
แต่ละภาคก็มีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะครับ
ใช่ค่ะ เออได้ความรู้แล้วก็ได้เลขด้วยนะคะ แต่เป็นสมุนไพรนะ

โดยเฉพาะช่วงนี้กองสลากเขาบอกว่าจะรวมหวยชุดใช่ไหม

เขาบอกว่าช่วงสามเดือนก็คือเมษาพฤษภามิถุนาช่วงนี้จะเปิดรับฟังความคิดเห็นนะ

ใช่ให้ประชาชนส่งมาได้เลยผ่านทางเว็บไซต์ค่ะ
คิดเห็นยังไงว่าอยากให้รวมสลากชุดเนี่ย
เป็นกี่ชุดกี่ใบยังไงส่งมาบอกได้
แล้วก็หลังจากนั้นจะพิจารณากัน
ว่าจะมีการรวมออกเป็นสลากชุดหรือไม่

ที่คุณซื้อสลากเกินราคาเนี่ยเดือน

มีมูลค่าถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ
ล้านนะคุณ หยี่ปัวซาปัวนั่นนี่นั่นน่ะ เข้าเงินใครล่ะเข้ากระเป๋าใครล่ะ นี่คุณผู้ชมฮะ
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นมาได้เรื่องของการรวมสลากชุดของกองสลากเองนะ
เราจะได้สำรวจตรวจสอบความคิดเห็นกันก่อนในหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
ส่วนช่วงนี้ขอขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยอยู่กับเรามา